แพ้ลูกเดียวก็ทำให้เราสามารถ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับสำหรับเกมเมื่อวานนี้
ไล่เลียงกันตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันเลยนะครับครับ
บรรยากาศนี่ค่อนข้างจะคึกคักกันเลยเดี๋ยวคุณวรปัตรครับ
จริงเราไปตามถ่ายแฟนบอลที่บ้านแต่ละคนนะตอนออกมา
แต่ว่าเราออกอากาศไม่ได้เวลาไม่พอ
ไป รอเล่นรอเล่นไปรอหน้าสนามก่อนแบบนี้แหละ
นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยบัตรประมาณเกือบ สองหมื่น ใบ
ความปลอดภัยคือกันไว้ก่อนเลยนะครับดังนั้นจึงทำให้ที่ขาดไปประมาณ สองสามพันที่นั่ง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยก็เปิดให้แฟนบอลเข้าไปในชมเกมนะครับ
แฟนบอลเขาบอกว่ารีบกันเข้าไปเลยทีเดียวเลยใช่ไหมจับจองที่นั่งกัน
ฝนตกตั้งแต่ช่วงสายสายบ่ายๆนะครับ ไปก่อนเลยไปรอก่อนเลยนะครับ
ง่ายว่าวันหยุดนี้ก็อาจจะไปแวะเดินห้างกันก่อนแล้วเข้าสนาม
แต่ที่นี่ก็มีข้อดีอีกแบบหนึ่ง
โอ้โหเห็นแล้วเหมือนย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม
ในครั้งนั้นเนี่ยย้อนกลับไปไทยเฉือนเอาชนะเกาหลีใต้ได้สองประตูต่อหนึ่งนะ
ตอนนั้นเตะที่ราชมังคลากีฬาสถานแต่ว่าถ้าเกิดสนามศุภเนี่ย
ปีสองพันร้อยยี่สิบสี่ตอนนั้นเนี่ยปียพงษ์ยิงสนามแตกนะที่คนล้นมาขอบสนามเนี่ย
บรรยากาศแบบนี้มันจะกลับ นี่คือจุดที่เป็น จัดกิจกรรม
แฟนโซนด้านนอกสนามก็ถือว่าคึกคักเหมือนกันนะ

คนเข้าสนามเร็วมากนะครับเพราะว่าอยากไปดูนักเตะไทยลงวอร์มครับ
ซึ่งปรากฏการณ์นี้ไม่ค่อยมีเพราะนักเตะไทยลงวอร์มเหมือนทีมต่างประเทศมาไทยนะครับ
จะมีแฟนกรี๊ดให้กับนักฟุตบอลตอนวอร์มครับ
ไปดูเกมการแข่งขันกันหน่อยนะครับเกมนี้เนี่ย
ธนบุญเกษารัฐธีรทรบุญมาทันมงคลทศกรัยที่ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง
รวมไปถึงอริสักไกรสอนนอกจากนี้ก็ยังมีจักรพันธ์แก้วพรมที่
ประเดิมการเล่นทีมชาติครั้งแรกในรอบสองปีประมาณนั้น
ใช้ สี่ ตัวจาก สิบเอ็ด คนในเกมเสมอกับอิรักส่วนเกาหลีนั้นใส่ชุดขาวเปิดตัวเป็นครั้งแรก
ที่นี่นะครับ ชุดแข่งใหม่ของเขาสีขาวครับ
แต่จังหวะเนี้ยเราถือว่าพลาดจังหวะเดียวเป็นจังหวะแรกที่พลาดแล้วโดนลงโทษเลยนะครับ
คุณไปโดนเร็วไปหน่อยครับพอพลาดแล้วเนี่ยทีมที่มีมาตรฐานสูงอย่างเกาหลีใต้ก็ลงโทษทันทีครับ
จากการยิงของซุกฮุนจุน
ถึงแม้โอกาสลงเล่นยังน้อยอยู่แต่ว่าลูกยิงลูกนี้น่าจะพอเห็นอนาคตว่าในรอบ สิบสอง ทีมนั้นเขามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนครับ
โอกาสลุยของทีมไทยแล้วดูนะครับที่มาของการเสียประตู
เราต้องการจะสวนกลับนะครับมงคลพยายามจะไปต่อแต่ดูการบีบของเขาทำได้ดีครับ
เข้าสองคนบีบหน้ากับบีบข้างคือวิธีการบีบของเขาเนี่ยมีระบบนะครับ
ไม่ได้บีบมั่วแล้วพอเปลี่ยนจากรับเป็นลุกเนี่ยเขาทำได้ดีแต่ลูกนี้ว่างจริง
เพราะจังหวะเราจะสวนกลับทำให้การยืนส่วนของเรานั้นมีปัญหาโดยการยืนครับระยะห่าง
ของเซ็นเตอร์เกือบ ยี่สิบ เมตรนะครับซึ่งอันนี้โทษกันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการเสียบอลแบบที่เรานั้นคิดว่าจะไม่ได้เสียในแดนของตัวเอง
คือพูดได้ง่ายก็เหมือนโดนฟาสเบรกกลับมา เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะตั้งลำทันแหละ ใช่ ครับ
ก็ต้องวัดใจว่าพอหลุดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะเลือกแบบไหนนะครับซึ่งเราก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะเลือกยิงเลยนะครับ
เฮียแตะเข้าขวาแล้วเขายิงเลย ยี่สิบห้า เมตร
หวะนั้นประทุมคืออยู่ใกล้ที่สุดแต่สุดท้ายไปเสียท่าล้มลงไปนะครับก็เปิดโอกาสเปิดช่องให้กับทางด้านซุคุนจุนครับก็ยิงเต็มข้อเข้าไปครับ
โอ้ออกมาไกลด้วยสินทวีชัยนะครับความเร็วหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอกาสของเกาหลีก็มาต่อนะครับ
เมื่อวานนำไตฮีก็มีโอกาสเล่นง่ายมากนะครับเปิดให้โหม่งลูกนี้แต่ว่ายังตรงตัวของสินทวีชัยครับ
ถ้าเล่นในรอบสิบสองทีมเนี่ยแบบนี้ไม่ได้ก็ต้องปรับกัน
อันนี้เราก็ว่ากันตามเนื้อผ้าจริงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมไทย
คือนำตาฮีต้องบอกว่าเมื่อวานนี้โอ้โหปั่นปวนแนวรับของไทยได้ดีจริงนะ
ว่างอยู่ในจังหวะนั้นคือเปิดแม่นด้วย
คือปล่อยให้เขาเล่นง่ายแล้วมีเวลาในการเปิดเขาก็สามารถเลือกได้นะครับ
แต่ว่าทางนำไซฮีเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้ยาแก้ยอกนะครับ

แต่ไทยก็มีโอกาสนะครับคุณวรปัตรครับ
จังหวะนี้เนี่ยเป็นนรบดินเปิดเข้ามาครับแล้ว
เกิกฤทธิ์พยายามที่จะเข้าให้ถึงบอลแต่สุดท้ายเนี่ยโดนแผงหลังของเกาหลีใต้
เบียดสกัดเอาไว้ก่อนครับ ก็มีหลายช็อตนะครับที่นักเตะไทยพยายามพิสูจน์ว่ารูปร่างถึงจะเล็กแต่ว่าสามารถจะสู้ได้นะครับในจังหวะการเล่นที่เร็วกว่า นฤบดิน
เมื่อวานนี้ก็พยายามนะครับเพราะว่าหลังจากโดนเบียดตำแหน่งไปในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยเมื่อวานนี้เขาก็พยายามเต็มที่นะจังหวะนี้เนี่ยมองเพื่อนก่อนแล้วนะครับแล้วเห็นเกิร์กฤทธิ์วิ่งสอดเข้ามาแล้วจุดนัดพบเนี่ยตรงนั้นพอดีบริเวณกรอบห้าหลา
ตรงกลางประตูนะครับเปิดเข้าไปนี่เปิดดีแล้วนะครับ
แต่เกิกฤทธิ์เข้าไม่ถึงครับ
คือลูกเปิดระยะแบบนี้เป็นลูกเปิดที่ไทยควรจะทำ

นักเตะของเกาหลีเขาสูงกว่าต้องเปิดลุ้นแบบนี้
ครึ่งหลังนะครับส่งชุดใหญ่ลงมา
คือเปลี่ยนตำแหน่งทัดตำแหน่งเหมือนตัวที่เล่นในเกม
เจอกับอีรักษ์เลยนะครับแทบจะเป็นชุดเดียวกันเลยครับ
แล้วก็มีโอกาสลุ้นเตะมุมเข้ามาโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับ
คือบอลเนี่ยไปเข้าทางของอดิศักดิ์แล้วแต่ว่าแป โดนไม่เต็มเท้าครับ ครับ
ลูก set piece ของไทยในหลังๆเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีขึ้นนะครับ

หลายต่อหลายครั้งนะครับไทยพยายามสู้เต็มที่เนี่ยครับ
ดูอีกครั้งหนึ่งจากลิเบโร่นะครับการวิ่ง
พอตัดได้แล้วการเล่นของสหรัฐกับชนะทิพย์เนี่ย
รู้ใจกันอยู่แล้วในนามทีมชาติแล้วยิ่งอยู่สโมสร
จูนเร็วมากนะครับเล่นแค่สองคนตัดได้ปุ๊บเติมขึ้น
ชนาธิปให้เลยครับ เพียงแต่จังหวะมันไม่เข้าเท่านั้น ต้องกลับตัวยิงแล้วยิงไม่ถนัด นิดเดียวครับใช่
เกาหลีใต้ก็เกือบได้ลูกที่สองนะครับคุณผู้ชมครับ
คีซินยองจังหวะนี้ได้ยิงแบบโล่งๆแต่ข้ามคานออกไปอย่างเหลือเชื่อครับ
เกือบจะเป็นสองประตูต่อศูนย์อยู่แล้วครับ
มีการพูดคุยกันสำหรับซิโก้กับอูลี่สติลิเก้นะครับ

บางคนต้องถามว่าจะไปอาบน้ำที่ไหนนะครับ
เมื่อวานอากาศร้อน อากาศร้อนไปหน่อย ร้อนมากนะครับ
เยอรมันนี่เย็นนะครับมาอยู่เกาหลีก็อากาศใช้ได้

ร่างกายถือว่าสู้ได้เต็มที่กับทีมไทยนะครับ
เล่นเต็มสู่กับการเปลี่ยนผู้เล่นหกคน
แล้วก็สู้แบบนี้เรียกศรัทธาจากแฟนบอลได้
แล้วก็ทำให้แฟนบอลมีความหวังในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เดิน

แม้แต่ว่าตอนจบเกมแล้วเนี่ยก็ยังเดินด้วย
ก็ถึงแม้ว่าจะแพ้แต่บรรยากาศก็ค่อนข้างชื่นมืดนะครับ
แฟนบอลเองก็ถือว่าพอใจกับผลงานอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าการเจอกับเกาหลีใต้ถือว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยในอันดับระดับเอเชียเนี่ย

แล้วก็ถือว่าเป็นเรียกได้ว่าขาประจำเป็นตัวเต็งบอลโลกอะ
ในการที่จะลงแข่งขันในรอบเข้าเลือกโซนเอเชีย
พวกเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเต็งในรอบต่อไปรอบที่สาม